นำมาขยายผลต่อสำหรับประเด็นนี้นะคะ

ระหว่างผู้โดยสารและวินรถจักรยานยนต์รับจ้างซอยจุฬาเก้า
เราไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ว่าวินตรงเนี้ยไม่อยู่พวกพี่ผมก็ใช้วินนี้ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ถ้าผมเรียกเนี่ย ไม่ได้มาจอดรับตรงนี้แล้วเขาเรียกผมมานะ ใช่ พี่ขอ กุญแจคืน ได้ไหมครับ อันนี้พี่มีสิทธิ์อะไรเอากุญแจเขา ไม่เป็นไรครับวินมาแล้ว เรียกวินดีกว่าครับไม่ได้ครับต้องนั่งวิน
อะครับขอโทษ ไม่ไม่เขามีวินก็ต้องไปวิน เขาเรื่องของเขา ไม่อันนี้พี่มีสิทธิ์อะไรเอากุญแจเขาไป พี่เข้าใจก่อน อะพี่เข้าใจอ้าวผมจะเดินทำไมเนี่ยเมื่อมันมีบริการที่ไม่ไม่ไม่ต้องเดินอะ เดินตรงนู้นก็ได้ โอเคน้องจะเรียกก็ได้แต่พี่เจอพี่ก็ไล่อย่างนี้แหละ คลิปเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่า
อฟเทียนฮิรันแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ไว้แบบนี้ค่ะ
ปกติข้างหน้าหอจะมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่
แต่ปรากฏว่ากลับโดนไล่แล้วก็บิดกุญแจออก
น้องนิสิตตั้งคำถามนะคะว่า เรา
วินมอเตอร์ไซค์ยังปลอดภัยอยู่จริงหรือ
นี่เป็นการตั้งประเด็นคำถามเอาไว้สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ
คือคนใส่เสื้อวินเบอร์หนึ่งแยกสะพานอ่อนของเขตปฐุมวัน
ซึ่งทางวินประจำอธิบายแบบนี้ค่ะ
จริงแล้วในซอยก็มีวินประจำอยู่แล้ว
นิสิตอธิบายแบบนี้
เนื่องจากว่าตัวเองจะไปเรียนแต่ไม่มีวินประจำอยู่เลย
ในเมื่อมีบริการที่ให้ความสะดวกตัวเองก็มีสิทธิ์เลือกนี่
ราคาก็เท่ากันแต่วินเจ้าถิ่นกลับไม่พอใจ
คนใส่เสื้อวินเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเข้ามาคุยนะคะ
ภาพในคลิปที่ปรากฏให้เห็นก็คือเป็นการปะทะคารมกัน
จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเทียลอย่างหนักเลยค่ะตอนนี้
ทำให้สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ไปคุยกับนายอิทธิพงศ์สังคพัฒน์
ซึ่งเป็นคนใส่เสื้อวินเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดคนนี้ค่ะ

ซึ่งพี่วินคนนี้ก็เล่าว่าแถวนี้เนี่ย
ตัวเองก็เตือนไปแล้วว่าห้ามรับส่งนอกพื้นที่นะ

วันเกิดเหตุก็ไปคุยไปเตือนนิสิตคนนั้น

ผมก็ไม่ได้ว่าใช้ได้ แต่แนะนำว่าให้ไปรับกันด้านหลัง ก็เคย ด้านหลัง
ตักเตือนกันแล้วว่ารับด้านหน้าไม่ได้มี
วิน ก็ขอให้รับด้านหลัง
นานๆเข้าก็ ก็หนักอย่างเงี้ย บ่อยครับ มีทั้ง อ๋อแสดงว่าบ่อยเลยใช่ไหม นอกจากน้องคนนี้มีคนอื่นอีก

มีป้ายขาวมารับตลอด
คือทางพี่วินเนี่ยเขาบอกว่า
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาก็จะมีพื้นที่ครอบคลุมของเขา

เหมือนมาแย่งมาแย่งลูกค้าเขา
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายนันทพงศ์เชิดชูรองอธิบดี
กรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ

ทางกรมการขนส่งทางบกไม่อนุญาตนะคะ

ควบคุมยากด้วยและที่สำคัญ
การจะไปกวาดล้างจับกลุ่มธุรกิจแบบนี้

เหมือนกับคนขี่รถจักรยานยนต์ทั่วไป

ไปวิ่งให้บริการในลักษณะแบบนี้นะคะ